ประชาชนจากหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ต่างก็ทยอยเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวัง
เพื่อที่จะกราบสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
อย่างที่จังหวัดชนบุรีค่ะ ประชาชนต่างก็ทยอยมากันที่ศาลากลางจังหวัด
เพื่อที่จะรอขึ้นรถบัสเข้ามาในกรุงเทพมหานคร
นายพักคทรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี
เป็นประธานปล่อยรถบัสจำนวน สิบห้า คัน
ที่จะพาประชาชนเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยครั้งนี้มีประชาชนจากทุกอำเภอ อำเภอละ ห้าสิบ คน
รวมกับเจ้าหน้าที่เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดสรรเอาไว้
ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่า กระทรวงมหาดไทยกำชับให้คัดเลือกประชาชนที่มีความประสงค์จะเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ
ให้เน้นชาวบ้านเป็นหลักโดยเฉพาะคนชราและผู้พิการ
หากชาวบ้านคนไหนไม่สะดวกเดินทางไปเอง ก็สามารถไปลงชื่อที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อแจ้งความประสงค์ ขอเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพครั้งต่อไป
เช่นเดียวกันกับนายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์จัดรถฟรีบริการประชาชนผู้ด้อยโอกาสกว่า สามพันเจ็ดร้อย คน
ที่จะเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะเป็นผู้สนับสนุนรถบัสอำนวยความสะดวกให้ประชาชนครั้งละ สิบห้า คัน
รวมทั้งหมด ห้า ครั้งหรือ ห้า วัน โดยเริ่มออกเดินทางครั้งแรกในวันที่ สาม พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยังขอความร่วมมือประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมสักการะพระบรมศพ
เตรียมร่างกายให้พร้อม แต่งกายสุภาพ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
และสำรวมขณะเข้าสักการะพระบรมศพด้วยค่ะ
ส่วนนายหมู่ตรีประภาคารสกุลเนตรพนักงานวิทยุสื่อสารและนายธีรยุทธ์บุญยอด
สังกัดกองบัญชาการกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดภูเก็ต
ก็เดินเท้ามุ่งหน้าไปยังพระบรมมหาราชวัง
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
โดยคาดว่าจะใช้เวลาในการเดินทางรวม สิบ วัน
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลและอำนวยความสะดวกตามเส้นทาง
ก่อนจะส่งมอบต่อให้กับมูลนิธิต่างๆแต่ละพื้นที่ต่อไป
นายหมู่ตรีบอกว่าการเดินเท้าในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และตั้งใจทำความดีเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ